เรามาดูอีกครั้งเรื่องของคนที่ถูกรางวัล
ที่ทำให้เราอิจฉาอิจฉา
ต้องซื้อก่อน ต้องลองซื้อดู
สลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
ใครเป็นผู้โชคดีบ้างตามไปดูเขาหน่อยนะครับ
ท่านแรกนางสาวตองอ่อนโภคศาลอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
ผู้โชคดีชาวจังหวัดกาลสินคนนี้
โอ้โหดีใจด้วยนะครับ ใช่ครับ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
ก็แน่นอนพอรางวัลถูกรางวัลก็ต้องไปแจ้งความไว้ก่อนนะครับ
เพราะถูก หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด จำนวน หนึ่ง คู่
ซึ่งเป็นสลากที่ถูกรางวัลที่ หนึ่ง ประจำงวด สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ

พี่ตองอ่อนบอกว่าประกอบอาชีพเปิดร้านเสริมสวยในซอยศรี

สลากินแบ่งรัฐบาลเพื่อเสี่ยงโชคเป็น ประจำทุกงวดละค่ะ ซุปประการสั่งลาย
ซึ่งเงินที่ได้จากการถูกรางวัล หก ล้านบาท
ก็หลายคนคิดแบบนี้แบ่งไปใช้หนี้ก่อน

จะได้ไม่ต้องเป็นภาระของตัวเองอีก
ที่เหลือเก็บไว้แล้วก็เป็นเงินออม

คือเสริมสวยเอาไปฟังพี่โชคดีเขาหน่อยครับ
น่าจะเกือบสิบปีแล้วค่ะ ก็ไม่มีครั้งแรกเลยค่ะ สิบปีแล้วเคยถูกหวยรางวัลใหญ่ไหม
ที่เคยถูกหวยมาครั้งแรก

แล้วเก็บอาการได้ไง
เก็บอาการขังตัวเองเป็นชั่วโมงชั่วโมง

มาตรวจตอนไหน ก็หลังหวยออกอยู่ค่ะสี่โมงครึ่งมั้ง
มันจะคุ้นๆอยู่อะไรเงี้ย อ่า

วันที่หนึ่ง ตอนนั้นเป็นยังไง

นี่คือเสียใจหรือไม่ชอบดีใจเลย
หลายคนพอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งมักจะเป็นอย่างนี้
เข่าอ่อนเก็บตัวเองอยู่กับตัวเอง
นอนไม่หลับอะไรเป็นอย่างนี้
ความรู้สึกแบบนี้อยากจะอยากจะมีบ้างสักครั้ง
แบบท่านที่เป็นอยู่จริงเลย
สมุทรประการยังมีอีกท่านนะฮะที่เป็นผู้โชคดีอันนี้ตำรวจบอกนะครับ
ก็คือคุณปฏิพัฒน์โกศลวุฒิเป็นข้าราชการ
แล้วก็มีคุณธัญรัฐไกรอนันทนกุล
เป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายอ๋ออีกสองท่าน
รวมแล้วเท่าที่เราทราบนะตอนนี้มีสามท่าน แล้วนะ
ไปกันอีกหนึ่งจังหวัดโอ้ยคนอีสานคือโศกดีเถอะเนาะ

อุบลราชธานี คนบ้านคุณนะ
แมนค่ะนางสาวชนทิชาลาวันอายุสามสิบแปดปี
เป็นชาวอำเภอพิบูลมังสาหารหรือว่าอำเภอนี้มีชื่อเล่นด้วย
อำเภอ พิมูล อำเภอพิมูล นะคะครับอ๋อ อ่าฮะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งเปิดเผยว่า
สามีเป็นชาวเยอรมันป่วยด้วยโรคไต
สลากงวดนี้ซื้อในอำเภอสิรินทรโดยสามีนั่นแหละ
เป็นคนให้เงินมาซื้อสามร้อยบาท อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
ทราบว่าถูกรางวัลที่หนึ่งดีใจมาก
ร้องไห้มาตลอดทางเลยนะคะ
โดยจะนำเงินหกล้านบาทไปเป็นค่ารักษาตัวของสามี

และที่สำคัญจะจัดงานวันเกิดให้กับสามีด้วยนะคะ
ในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้
วันศุกร์นี้แล้ววันเกิดนะฮะ

ยังอยู่ที่อีสานคุณบุรีรำ

คุณอาศิรพันธ์ปะละทังชาวบ้านในอำเภอประโคนชัย

บอกว่าพาญาติไปหาหมอในโรงพยาบาลบุรีรำ

เลยซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลสักหนึ่งคู่
ก็หวังส่วนใหญ่คนหวังถูกเลขท้ายสองตัวพอ

ไม่ได้ตั้งใจซื้อไม่ได้เลขเด็ดมาจากไหนด้วย

ปรากฏว่าโอ้ตรวจไปตรวจมาถูกรางวัลที่หนึ่ง
ล้านบาทก็จะนำเงินไปชำระหนี้แบ่งทำบุญ
รวมถึงเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกนะครับ
ต่อเนื่องกันเลยยังอยู่ในภาคอีสาน

ขอนแก่นนะคะหรือว่าขอนแก่นนี่แหละ
นางสาวปิยดาบุญไตรอายุสามสิบแปดปี
ชาวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น

หนึ่งเธอบอกว่ามีอาชีพทำไร่ทำนาและขายพืชผักนะคะ
ก่อนที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งสามีของเธอฝัน
ฝันว่าขับรถยนต์หมายเลขทะเบียนหนึ่งเจ็ดห้าตรงเลย
แล้วก็ขับไปพลิกคว่ำเกิดอุบัติเหตุ
ก็เลยตื่นขึ้นมาซื้อสลาก
ตามที่สามีฝันเลขตรงเป๊ะตามเลขทะเบียน

หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งห้าเจ็ด ก็กลับไงกลับกลับเวลาซื้อเขาก็ต้องมีการกลับกันนะ

รีบนำสลากกินแบ่งที่ถูกมาลงบันทึกประจำวันไว้เลย

ส่วนปิดท้ายกันที่หน้าหนึ่ง
พิมพ์ไทยรัฐที่เป็นภาพข่าวเราเล่าไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ
ก็คือคุณภัยโรธแสงผ่า
เจ้าของร้านรุ่งโรศคาแคร์ในอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี

แต่ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวสองใบคือ สองห้า
ซึ่งมันตรงกับจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถตู้โดยสาร
ที่ไปชนในพื้นที่ชนบุรีนะครับในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
โดยจะนำเงินรางวัลที่ได้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับ
ยินดีด้วยกับทุกท่านนะครับที่ตรวจรางวัลแล้ว
ดวงดีดีดวงเห็ง
สายตาแบบดีดีเห็ง
เมื่อกี้ผู้สื่อของเราถามว่าเวลาถูกรางวัลเนี่ย

พี่เขาบอกโอ้โหมือไม้สั่นเลยถ้าเป็นเราเราคงอยู่กับตัวเอง
คิดมันเป็นความฝันหรือเป็นความจริง
เราไปทำอะไรดีนั่งยิ้มอยู่อย่างนี้

ไปลงทะเบียนไปลงบันทึกประจำวันกันก่อน